คือว่าตอนนั้นเป็นช่วงเดือนกุมภาค่ะถ้าหนูจำวันที่ไม่ผิดนะจะเป็นวันที่เก้ากุมภาค่ะ
พ่อโทรโทรวีดีโอคอลทางเฟซมา บอกว่าเนี่ย ญาติพ่อคนนี้ เขา สั่งลูกน้องมายิงพ่อนะ
ถ้าพ่อเป็นอะไรไปให้หนูรู้ไว้ว่าใครเป็นคนทำ เขาบอกหนูอย่างนี้ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อโดนพยายามทำร้ายอะไรคะ
ก็คือเขาบอกว่า คือญาติพ่อค่ะเขาบอกว่า ยิงมันเลยยิงมันเลย
ให้ลูกน้องยิงพ่อเลยแต่ว่าลูกน้องของเขาไม่ยิงเปลี่ยนเป็นยิงขึ้นฟ้าแทน
พ่อก็เลยเหมือนโทรมาเล่าให้หนูฟังอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณบันทึกประจำวันไว้เปล่าหรือแจ้งความกันไว้ไหมคะ
พ่อไม่ยอมแจ้งความ แต่ว่าคือมันยิงในหมู่บ้านเสียงมันจะดัง
หนูไม่ทราบว่ามีใครไปแจ้งเพราะว่าวันรุ่งขึ้นเหมือนตำรวจมา
แล้วก็มาถามว่าใครเป็นคนยิงอะไรอย่างเงี้ยพ่อหนูก็ตอบว่าไม่รู้
เขาก็เลยบอกว่าเขารู้นะว่าใครยิง เองจะเอาเรื่องไหมเขาก็ถามพ่อหนู
พ่อหนูบอกว่าไม่เอาหรอกพี่พี่น้องกันผมไม่อยากทำ

แสดงว่าตำรวจสพก็คือรู้รู้อยู่แล้ว

แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยคนที่ รู้กันในพื้นที่แม้กระทั่งคุณพ่อเองเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เขาก็อยู่ในข่าวอยู่แล้วนะก็เป็นญาติกันใช่ไหมคะ
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุแล้วได้มีการพูดคุยกันในครอบครัวกันเองไหมคะ
ไม่เลยค่ะแม้กระทั่งวันเผาน้องงานศพน้องแม้กระทั่งพ่ออยู่ในโรงพยาบาล
เขาไม่เคยมาเลยค่ะคนคนนี้
สาเหตุความขัดแย้งมันชัดเจนไหมคะว่ามีความขัดแย้งเรื่องอะไร
แล้วมากแค่ไหนถ้าเราสงสัยเขา
พ่อเคยพูดว่าเกี่ยวกับเรื่องที่รับจำนำรถอะค่ะ

ซึ่งมีมานานหรือยังคะเราในฐานะลูกเรารู้ไหมว่ามีเรื่องแบบนี้กัน
พ่อหนูเพิ่งจะเริ่มทำแต่พ่อเป็นแค่นายหน้าค่ะ

ใช่แต่ซึ่งทาง ลุงเขาทำมานานก่อนหน้านี้แล้ว
ทีนี้ในในส่วนของพยานหลักฐาน
เอาอย่างนี้นะคะคือมันมีบางข้อมูลที่จริงแล้วหนูสองคนก็ไม่ควรจะต้องเล่าออกสื่อก็ได้เนอะ

ขมวดให้แบบนี้ว่าคือณตอนนี้เนี่ยหลักฐานต่างๆที่มีแล้วคาดว่าจะเกี่ยวเชื่อมโยงได้

แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ฟังจากภูมิกับจุมพลก็ดูเหมือนตำรวจก็ก็คงเห็นว่ามีน้ำหนักเพราะคงสืบต่อแน่
ณตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะได้คำตอบหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราห่วงมีอะไรบ้างคะ
เรื่องความปลอดภัยของคนในครอบครัวค่ะ

ที่บ้านไม่มีค่ะแต่ว่าพวกหนูจำเป็นที่จะต้องอยู่แถวแถวพื้นที่นั้นเพื่อคอยให้ปากคำกับตำรวจอะค่ะ
แล้วพวกหนูมีกันแต่ผู้หญิง เราไม่มีผู้ชายคอยคุม
มีกันอยู่แค่สองคนพี่น้องค่ะ
ซึ่งข้างหน้าบ้านขึ้นภาพเป็นแบบป้ายไวนิลเอาไว้ว่ามันเคยเกิดเหตุนี้แล้วเราเสียใครในครอบครัวไป
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านแวะเวียนมาถามบ้างไหมมาดูกันบ้างไหมคะ
ก็มาถามอยู่ค่ะว่าพ่อเป็นไงบ้างถามถึงอาการพ่อว่าพ่อดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเรื่องความปลอดภัยตำรวจทราบแล้วว่าหนูค่อนข้างกังวลกันใช่ไหมคะ

เอาอย่างนี้ในส่วนของคดีนะคะคือเมื่อสักครู่นี้เราได้สัมภาษณ์ผู้กำกับนะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเราได้คุยกับทางผู้บังคับการจังหวัดด้วยนะคะ
ซึ่งผู้บังคับการก็คงทราบแหละว่าข่าวเป็นแบบไหนแล้วก็มีอะไรน่าห่วง
เชื่อว่าตำรวจน่าจะดูแลนะคะ แล้วก็ในส่วนของคดียังไม่ได้มีอะไรถึงกับติดขัดนะคะ
ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราช่วยกันอีกทีนึงเชื่อว่าสื่อหลายสื่อก็คงช่วยทางครอบครัวด้วย
ยังไงขอแสดงความเสียใจอีกครั้งแล้วก็ขออนุญาตเมื่อสักครู่นี้นะคะขออภัยที่ใช้ภาพข่าวที่เกิดขึ้น
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนก่อนนะสวัสดี ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ